ตลาดมาแล้วจ้าเช้าวันจันทร์แบบนี้เข้าตลาดกันดีกว่าไปอัปเดต
ราคาสินค้ากันค่ะไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลยนะคะ
วันนี้หมูเนื้อแดงอยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัม
กันที่ราคาของผักกันหน่อยกะลำปลีเขียวอยู่ที่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ใบกะเพรานะคะ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็กระเทียมไทยแกะกลีบอยู่ที่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม